เราตามกันต่อนะฮะกรณีที่เด็กชายวัยห้าขวบนะฮะ
มีผู้ชายมารับออกจากโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งจริงก็เป็นคนที่รู้จักกับเด็กชายเป็นอย่างดี
ปรากฏว่าเด็กชายก็ ขออภัย
นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เข้าไปด้วย
คือมันมีวงจรปิดหน้าข้างหน้าเนี่ยนะฮะ

ผู้ชายคนนี้มารับเด็กห้าขวบที่โรงเรียน

สุดท้ายเด็กชายหายไปจากอ้อมอกของผู้เป็นแม่และพ่อนะครับ

และสุดท้ายนะคุณจากการไล่ดูกล้องวงจรปิด
ทำให้ตำรวจคลี่คลายคดีว่าผู้ชายคนนี้พาเด็กไปฆ่า
คุณเป็นคดีโหดมากฆ่าเด็กห้าขวบ
คือทุบแล้วก็รัดคอจนเด็กหมดสติแล้วก็ทิ้งศพตรงหนองน้ำ
ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะฮะ
ท้ายที่สุดจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ได้

แต่ทีนี้ก็ต้องตามคดีกันต่อนะฮะ
ทีนี้ที่บอกว่าต้องตามคดีนักข่าวของเรานะ

ในจายคนนี้ยังถูกคุมตัวอยู่ในห้องขังนะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็เค้นสอบปากคำทั้งคืนเลย
แต่เขาก็ดูกินอิ่มนอนหลับไม่ได้รู้สึกเครียดอะไร
ทางผู้กำกับค่ะบอกว่าคดีนี้มันไม่ได้ซับซ้อนนะ
ดูจากพยานหลักฐานทั้งหมดนายจายลงมือก่อเหตุคนเดียว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะส่งสารฝากขังได้นะคะ
แล้วนักข่าวไปที่โรงเรียนของเด็กด้วย
เพราะอย่างที่บอกค่ะว่านายจายเนี่ยคือคบกับน้าของเด็ก
แล้วน้าสาวของเด็กเนี่ยก็เคยพานายจายไปรับหลาน
แต่ว่าทำไมมันเกิดโกรธแค้นอะไรมาจู่
จายถึงไปรับเด็กชายคนนี้มา

โรงเรียนตอบคำถามเรื่องมาตรการความปลอดภัย

ปรากฏว่าผอนะบอกว่าตอนนี้ติดภารกิจอยู่ข้างนอก
ผอเองไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เรื่องนี้
จริงมันต้องดูนะว่าไม่ใช่ว่าใครจะไปรับเด็กก็ได้

พ่อของเด็กบอกไม่ได้ติดใจ
เรื่องที่โรงเรียนปล่อยให้ลูกชายออกมา
อาจจะเป็นเพราะว่าจายเองเขาก็สนิทคุ้นเคยกับลูก
แล้วปกติพ่อจะเป็นคนไปรับลูกที่โรงเรียน
มีแค่บางครั้งเท่านั้นแหละที่ไหว้วานให้น้องสาวของเมีย

แล้วเรื่องกีดกันความรักเหรอจายแค้นเหรอ
คือพ่อของเด็กบอกว่าเรื่องกิจการความรักไม่จริงนะ
ส่วนตัวแทบจะไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับน้องเมียเลย
แม้แต่ตัวในจายคุยกันแค่ไม่กี่คำ
ลองฟังคุณพ่อของน้องที่เสียชีวิตหน่อยค่ะ
ขอบอกตรงว่าข้อนี้มันไม่ใช่ว่า
ผมไปกีดกั้นการความรักความความสัมพันธ์ของเขา

พูดตรงครับสาบานได้ครับ

ผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเขา

เจ็บใจแล้วก็ไม่แบบ

อะไรนะ

พ่อเด็กก็บอกว่าไม่เชื่อนะเรื่องของความแค้นเกี่ยวกับความรักเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าเมื่อวานที่นายจายสารภาพเนี่ย
เขาบอกว่าที่ฆ่าเด็กเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
คือเขาแค้นพ่อแม่ของเด็ก แค้นพ่อแม่ของเด็กที่เป็นคนที่มากีดกันเส้นทางความรัก ใช่
จนกระทั่งนายจายต้องเลิกกับแฟนสาว
เพราะแฟนสาวเป็นน้องสาวของแม่เด็กชายที่เขาเอาไปฆ่า

ทีนี้มันเกิดความแค้นลงกับพ่อแม่เด็กไม่ได้ก็ลงกับเด็กซะ
ใช่ในใจเขาบอกเขาพยายามง้อขอคืนดีมาเดือนนึงแล้วอะ
แต่ว่าก็ไม่ได้คืนดีด้วยก็เลยก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
ทีนี้พ่อของเด็กเองนะบอกว่าเจ็บปวดมากอะ
สิงหาปลายเดือนนี้ลูกจะครบหกขวบแล้วแต่มาพรากลูกไป
แล้วตอนนี้ศพของน้องวัยห้าขวบนี้ก็ไปชนะสูตรที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ
บ่ายนี้เดี๋ยวจะนำศพออกจากโรงพยาบาลแล้วก็จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดกู่เต้าต่อไปนะคะ